มาเอาใจคนโสดกันสักหน่อยหนึ่งนะคะ
เมื่อหมอดูชื่อดังอาจารย์ช้างทศพร
เขาเผยเคล็ดลับในการขอพรความรัก

พร้อมกับเทียนหนึ่งเล่มนะคะสามดอกไม้สดหลากสีสันกับของใช้เกี่ยวกับความงาม
อาทิแป้งตลับแป้งกระจกหรือน้ำหอมอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ

เน้นเป็นจำนวนขี้นะคะหนึ่ง สาม หรือห้าก็ได้ตามสะดวก
ขนมไหว้พระจันทร์จำนวนหนึ่งคู่นะคะ
นำมาตั้งโต๊ะไหว้โดยหันหน้าไปทิศตะวันออก
แล้วตั้งใจอธิษฐานขอให้พบรักจริงรักแท้
ส่วนใครที่มีแฟนแล้วก็ขอให้รักยั่งยืน

คนที่มีแฟนก็ทำได้ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
คือจริงๆวันนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์
วันนี้ยังมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
เป็นวันเกิดนะฮะเทพที่
เรียกว่าเป็นกามเทพในแบบจีนนะฮะ
นะครับภาษาจีนเนี่ยเราจะเรียกเทพองค์นี้ว่าเย่เหล่า
เป็นเทพที่ทำหน้าที่ในการเขาเรียกว่าผูกด้ายแดงนะครับ
ให้คนสองคนที่เป็นคู่กันเนี่ยได้มาเจอกัน
ส่วนมากเขานิยมไหว้กลางแจ้งนะครับ
ถ้าตรงพื้นที่ตรงระเบียงเรามีที่อยู่ก็

จริงจริงเนี่ยก็จะเริ่ม สิบเก้านาฬิกานะครับ
คนไทยก็จะชอบเลขสิบเก้านะครับ
บางคนอาจจะเป็นสิบเก้า สิบเก้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ
แต่ว่าด้วยความที่ช่วงเทศกาลนี้
มักจะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนของเมืองไทยด้วยนะฮะ

เราเป็นหวัดมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดี อ่า
ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่นะคุณผู้ชม

ตั้งนาฬิกาปลุกเลยหนึ่งทุ่มสิบเก้านาที
เลิกนี้เนี่ยแม่อ้ำพัชราภาก็เตรียมที่จะไหว้เหมือนกันนะคะ

ของไหว้ให้เรียบร้อยนะคะ

เขาบอกว่าให้ผู้หญิงไหว้ก่อนผู้ชาย
เพราะว่าพระจันทร์เนี่ยเป็นตัวแทนของผู้หญิง

แล้วก็ขนมไหว้พระจันทร์ ไม่เชื่อแต่ก็อย่าลบหลู่นะ
คือมันคนที่ตอนนี้โสดเหี่ยวเฉาเนี่ย

ก็คือเอานอกเหนือจากเรื่องของเสน่ห์แล้วเนี่ย
กระเป๋าสตางค์ค่ะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเขาบอกว่า

แต่ว่าคนมีคู่ก็สามารถที่จะทำได้

ก็ลองเอาเคล็ดลับ นี้ไปใช้กันดูนะคะ ใช่